ส่วนเรื่องนี้ค่ะฟาดได้ฟาดนะจ๊ะแม่ว่าอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าโหต้องบอกว่าช่วงนี้เธอมาแรงเหมือนกันนะ
ตั๊กกะแตนชนระดาค่ะเธอคนนี้ก็เอาจริงเธอเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ซึ่งภาพโปรไฟล์เนี่ยดูจากภาพเป็นผู้ชายด้วยนะ
แบบถ้อยคำที่คล้ายลักษณะเหมือนการบูลลี่ค่ะบอกว่า
นี่ขาหรือต้นกล้วยอะครับแยกไม่ออกเลยจริง
โอ้โหถามมาคอมเมนต์มาแรงขนาดนี้ค่ะ
ตั๊กกะแตนก็ตอบกลับแบบแซ่บพริกยกสวนกันไปเลย
บอกว่าอ้าวนี่ปากคนหรือว่าปากหมาคะ

ดิฉันอ่านตามที่พี่จักรแตนเขาคอมเมนต์กลับไปเลย

เขาบอกว่าโอ้โหพูดซะแยกไม่ออกเลยจริง
ก็เป็นยังไงคุณผู้ชมตามสไตล์พี่ตะกะแตนเขาเป็นคนแบบฟาดได้ฟาด

จริงเป็นคนตรงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปว่าอะไร
หรือว่าบูลลี่อะไรเขาเขาก็ไม่ตอบกลับด้วยคำแรงแบบนี้เนาะ
ซึ่งเหล่าแฟนคลับส่วนใหญ่ก็เข้ามาตำหนิข้อความผู้ชายคนนี้ด้วยนะ
เข้ามาคอมเมนต์ถามแบบประมาณว่าคุณไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย
ทำไมถึงใช้แบบคำพูดแบบนี้แล้วก็ไม่ควรจะบูลลี่คนอื่นด้วยข้อความแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าคือพี่ตั๊กกะแตน เขาเป็นนักร้องที่มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนเพลง
เพราะว่าเรื่องความสวยจริงมันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างภายนอกแล้ว
ยุคนี้สมัยนี้นะคะคนจะเป็นยังไงมันสวยสวยจากข้างในสวยที่ความคิด
นะคะเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนที่จะเม้นใครเช็คเงินในบัญชีด้วย เออ ใช่ค่ะมีถึงล้านไหมนะคะ